คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้าง
ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งซักผ้าอยู่ดีนะครับ
ได้ยินเสียงไก่ร้องหันไปดูอ้าวงูกินไก่นี่นะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันค้นหางูที่ซุกตัวอยู่ใต้ต้นไม้
ก็เห็นส่วนหางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดึงออกมานะฮะ
ช่วยกันคุ้ยกองใบไม้แล้วก็พบกับงูหลามขนาดใหญ่

น้ำหนักไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม
งูหลามนี้ก็พยายามเลื้อยหนีไม่ยอมให้จับนะฮะ

แล้วก็สามารถจับใส่กระสอบได้สำเร็จ
เหตุจับงูครั้งนี้กู้ภัยได้รับแจ้งมาจาก
นางสาวอรพินกันสุกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งบอกว่าขณะที่เธอกำลังนั่งซักผ้าอยู่
ตอนแรกก็เห็นไก่ของเพื่อนบ้าน
มันเดินเข้ามาคุ้ยเขียหาอาหารในบริเวณบ้าน
เจ้าตัวนี้ตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะ
หันไปสักพักหนึ่งเพราะได้ยินเสียงไก่ร้อง
หันไปดูปรากฏว่าอ้าวงูหลามกำลังรัดไก่อยู่
ใกล้กับตรงที่เธอกำลังนั่งซักผ้าอยู่พอดีเลย
เธอก็เลยโหวิ่งหนีสิครับ

ประสานเจ้าหน้าที่มูลที่การกุศลสมุทรสาคร

โดยก่อนที่จะมาเจองูหลามรัดไก่ในเช้านี้
ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าแมวแม่ลูกอ่อนที่เลี้ยงไว้

ทุกคนในบ้านก็พยายามระมัดระวังกันเรื่อยมา
เพราะคิดว่าต้องมีงูมาแน่งูอยู่แถวนี้แน่
และท้ายที่สุดก็มาเห็นต่อหน้าต่อตา

เธอก็บอกว่าไก่มันก็รับเคราะห์ซวยแทนเราไปด้วยเหมือนกันนะ
ถ้าไก่ไม่มาเดินแถวนี้งูไม่กินไก่เนี่ย

ค่ะฟาดเคราะห์ไปนะคะคุณผู้ชม